นึกว่าพี่เปิดมั้งไม่เปิดนะคะพี่ปิดนะคะ
นั่นเป็นการแสดงแล้วการทำงานเท่านั้น
คือถึงกับร้องไห้ท้อใจอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่ว่าคือพี่ร้องไห้
แต่รอบนี้พี่เข้าใจเข้าใจมากขึ้นนะคะ
ว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องที่บางบางท่านอาจจะรับไม่ได้
และบางท่าน คือยังไม่เคยเห็น
บางท่านอาจจะบอกว่าโอ๊ยที่เมืองนอกก็เขาก็เต้นกันแบบนี้
มันก็เป็นแบบนี้แหละคือบางท่านก็เข้าใจ
หรือเราเข้าใจหมดเลยและที่สำคัญเข้าใจมากๆเลยด้วยซ้ำว่า
การที่เราทำดีและปฏิบัติดีมาตลอด
ในระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ตั้งใจทำบุญไม่มีใครเห็นเลย
แต่พอทำแบบนี้ลงคลิปไป
คือเห็นมีคนส่งมาให้ดูว่ามันมีคลิปหลุดไปที่เพจอะไรสักอย่างนึงอะ
ไม่ถึงสี่ชั่วโมงอะ คนเข้าไปกระหน่ำด่าและคนเข้าไป ดูเยอะมาก
ใช่เราก็เลยก็เลยเข้าใจในสัญสัจธรรมเลยว่า
ทำดีไปไม่มีใครเห็นเลย
แต่ก็ไม่ได้ท้อนะ ไม่ได้ท้อ
โครงการที่จะทำบุญทุกอันยังทำอยู่เหมือนเดิม
มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขาไม่รู้จักเรา
แต่ถ้าเขารู้จักเราแล้วแล้วต้องต้องเขาอาจจะต้องพิจารณาใหม่ นะคะ

มีมีด้วยบางทีบางทีคนส่งมาบอกอย่างเงี้ย
คุณแม่ต้องไปบางทีลูกศิษย์อะไรอย่างนี้

ไม่ค่ะนี่คือตัวตน อันนั้นคือตัวตนอันนั้นคือชีวิตจริงนั่นคือโลกของความจริง
แต่เราต้องทำงาน ถามว่าอายุเยอะขนาดนี้ ไปทำอะไรเหมือนลูกๆที่เราสอนทำปกติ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

ก็มีใส่บลาตัวเดียวแล้วก็เป็นปักปักปักปักแล้วมันก็ล้นออกมาแล้วก็เป็นท่ายั่วยวน
มันก็เป็นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้
แต่ทีนี้ไอ้เรื่องสื่อสื่อที่จะแบบว่ามีมือไปอยู่ตรงนั้น
คือปิ่มก็บอกปิ่มก็บอกว่าถ้าไม่มีมือไปตรงนั้นปิ่มก็ไม่รู้จะทำท่าไหนให้มันสื่อว่า
วันนี้ปิ๋มฟิตตรงนั้น เออ ฟิตที่นี่ปิ๋มก็ปิ๋มก็พยายามสื่อที่นี่ ฟิตตรงนั้นปิ๋มจะไปปิ๋มจะไปลูบหัว
มันก็ไม่โฟกัสไงมันก็เลยไม่รู้จะบอกว่ายังไง
อ้าววันนี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดก็บอกบอกผู้ใหญ่นะคะว่าจะพยายาม save ให้ดีที่สุด
ก็ส่วนตรงนี้ก็อยู่ในดุลพินิจแล้วก็ความกรุณาของพี่ๆน้องๆสื่อค่ะ